ติดตามกันต่อในเปิดโลกเศรษฐกิจนะครับมาดูความหวังของชาวสวนยางกันบ้างครับ
ยางแห่งประเทศไทยตั้งเป้าว่าจะเพิ่มรายได้ให้กับชาวสวนยางเป็น หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทต่อไร่ใน ห้า ปี
เน้นเรื่องของการลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มผลผลิตครับ
การทำตลาดการยางของการยางแห่งประเทศไทยนะครับหรือว่ากยททั้งหกแห่งมาใช้ราคายางในระดับที่ใกล้เคียงกันนะครับ
ตอนนี้ทำให้ตลาดของกลางเนี่ยเริ่มใกล้เคียงกันแล้วนะครับแทนการอ้างอิงจากราคาต่างประเทศ
รวมทั้งการเข้าซื้อยางในตลาดของกองทุนพัฒนาเสถียรภาพราคายางเพื่อให้ราคานั้นมีความผันผวนน้อยลง
รวมทั้งปัจจัยพื้นฐานของตลาดยางที่แข็งแกร่งก็ทำให้ผู้ว่าการยางเนี่ยนะครับ
เชื่อว่าจะทำให้ราคายางแผ่นรมควันชั้นสามกลับมาสู่ระดับ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัมอีกครั้ง
หลังจากที่เคยทำได้ใกล้เคียงเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา
นอกจากนี้การยางแห่งประเทศไทยยังวางยุทธศาสตร์ระยะยาว ยี่สิบ ปีคือ หกสิบ ถึง เจ็ดสิบเก้า ครับ
โดยตั้งเป้าหมายเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรชาวสวนยางจากปัจจุบัน หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทต่อไร่
เพิ่มขึ้นเป็น หมื่นแปดพัน บาทต่อไร่ และขึ้นไปอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาทต่อไร่ภายใน ยี่สิบ ปี
รวมทั้งจะมีผลผลิตเพิ่มขึ้นเป็น สามร้อยหกสิบ กิโลกรัมต่อไร่จากปัจจุบัน สองร้อย กิโลกรัมต่อไร่
โดยเน้นการลดต้นทุนในการเพาะปลูกลงให้ได้
พร้อมทางเพิ่มการใช้ยางในประเทศขึ้นเป็นร้อยละสามสิบหรือกว่าล้านตัน
จากปัจจุบันอยู่ที่ หกแสนตัน หรือคิดเป็นร้อยละ
รวมทั้งเพิ่มการส่งออกผลิตภัณฑ์ยางแปรรูปให้มากขึ้นนะครับ
ประเทศไทยมีเนื้อที่ปลูกยางพาราประมาณ ยี่สิบสอง ล้านไร่
ผลิตยางธรรมชาติได้ สี่จุดสี่ ล้านตันต่อปี
สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรชาวสวนยางกว่า หนึ่งจุดหก ล้านครัวเรือน
แล้วก็สามารถสร้างรายได้จากการส่งออกให้กับประเทศไม่น้อยกว่า สี่แสนล้านบาทครับ
ส่วนราคาน้ำยางสดหน้าโรงงานล่าสุด
วันที่ สิบเก้า กันยายนลดลงกิโลกรัมละ หนึ่งบาทห้าสิบสตางค์
ยางแผ่นดิบยังลดลงอย่างต่อเนื่องครับลงไปเกือบสองบาท
ยางแผ่นรมควันชั้นสามนะครับลดลง หนึ่งบาท ยี่สิบสาม สตางค์ต่อกิโลกรัม
เมื่อเทียบกันกับราคาวันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคม
ก็ยังคงอยู่ที่ระดับที่สูงกว่าวันที่กองทุนนั้นเข้าไปลงทุนซื้อยางในตลาดนะครับ